เมื่อวานหลายจังหวัดก็เข้มข้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะรวมถึงเป็นคืนแรกด้วยที่มีการคุมเข้ม
มีการเพิ่มพื้นที่ควบคุมเข้มข้นสูงสุด
อีกสามจังหวัดก็มีที่อายุทยา

บรรยากาศที่อายุทยาเป็นยังไงบ้าง
หนึ่งในสิบสามจังหวัดสีแดงเข้ม
นี่ดูสิคะเจ้าหน้าที่เขาตั้งจุดตรวจคัดกรอง
อยู่ริมถนนสายเอเชียในพื้นที่อำเภอมหาราช
ก็ร่วมปฏิบัติงานในจุดนี้
แล้วก็มีพลตำรวจตรีพนันชัยชื่นใจธรรม
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย

กำชับเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เน้นย้ำว่าจะต้องตรวจรถทุกคันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทุกเส้นทางบนถนนข้ามจังหวัด
เพื่อเป็นการสกัดการเดินทางออกนอกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและก็เข้มงวด

กรณีที่ประชาชนมีการลงทะเบียนเอาไว้

ก็ให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแบบรวดเร็ว
อยากให้ประชาชนรอคิวนาน
แต่ถ้าเกิดว่าไปตรวจเจอว่า
นี่เป็นประชาชนที่ไม่เข้าข่ายข้อยกเว้นตามข้อกำหนด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องซักถามแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือน
รวมถึงให้ลงข้อมูลในแอปพลิเคชัน

จะออกมาข้างนอกได้จะต้องมีเหตุฉุกเฉิน

รวมถึงสองคนที่ทำงานกะกลางคืน

แต่อันนี้มันก็ต้องมีเรื่องของการขออนุญาต

ใช่ค่ะแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาก็ตั้งจุดตรวจกันเก้าจุด

อายุทยาค่ะพาไปดูฉะเชิงเซากันหน่อย
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปสำรวจ
ที่บริเวณตลาดทรัพย์สินใหม่
ก็เห็นไหมคะบรรยากาศที่พ่อค้าแม่ค้า
เขาก็ต้องเร่งเก็บข้าวของเก็บร้านกัน

แล้วก็สามทุ่มเป๊งเนี่ยไม่เก็บของอยู่แล้วต้องอยู่ในบ้านแล้ว
บรรยากาศโดยรอบอะค่ะก็ไม่ค่อยเห็นผู้คนสัญจรก็คือไม่มีใครกล้าฝ่าฝืน
ก็ไปสำรวจตรวจสอบบริเวณโดยรอบตลาด
แล้วก็ไปที่จุดตรวจสามจุดให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่

ทีนี้ถามว่าหลังจากที่ผู้ว่าไปตรวจสามจุด

มีนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ประชาชนที่ทำงานต่างจังหวัด
อย่างเช่นทำงานอยู่กรุงเทพอยู่นนทบุรีอยู่ปฐุม
แล้วบ้านเนี่ยอยู่ฉะเชิงเซาจะเดินทางกลับบ้านที่ฉะเชิงเซาไม่ทัน
มันเกินเวลาเคอร์ฟิลล์อันนี้ก็เจออยู่บ้าง
แล้วก็เจอร้านสะดวกซื้อ พนักงานร้านสะดวกซื้อค่ะ
ที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ทำงานต่างอำเภอก็กลับที่พักไม่ทัน
ก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการว่ากล่าวตักเตือน
สร้างความเข้าใจแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ
สำหรับคืนแรกนะคะ ครับ